ของการทุจริตเอารายชื่อบุคคลไปแอบอ้าง
จ่ายเรื่องของเงินให้กับผู้ที่ยากไร้

แล้วก็ไปเบิกเงินของผู้สงเคราะห์ผู้ยากไร้
ตอนนี้ก็เตรียมลงพื้นที่ตรวจสอบขยายผลเพิ่มเติมด้วยครับ
ออกมาเปิดเปลืองขบวนการปลอมแปลงเอกสารเงินสงเคราะห์ผู้มีรายได้น้อย
แล้วก็ผู้ป่วยเอสของศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่ง
มูลค่าความเสียหายกว่าหกล้านเก้าแสนบาท
บอกว่าในขณะนี้ประสานไปยังทุกหน่วยงานและก็องค์กร
ที่อยู่ในการกำกับของจังหวัดขอนแก่น

เพื่อให้แต่ละหน่วยงานนั้นเข้าไปตรวจสอบ
ให้ความร่วมมือเจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกัน
แล้วก็เลขานุการคณะกรรมการคณะอนุกรรมการไต่สวนข้อที่จริง
กับเรื่องของการลงพื้นที่ในการตรวจสอบข้อที่จริงให้รับทราบ
ซึ่งหนึ่งในข้อจำกัดที่ได้รับรายงานก็คือว่า
ไปฟังเสียงของคุณสมศักดิ์กันหน่อยครับ
เขาก็จะมีหนังสือแจ้งรวมถึงระบุสถานที่ด้วย
รวมถึงการจัดขออำนวยความสะดวก
ในการเชิญผู้คนมาให้ ให้สอบถาม
นะครับณขณะนี้เรารอหนังสืออยู่ แต่อย่างไรก็ตามครับปปทเขาบอกว่าเขาจะดำเนินการโดยเร็วนี้นะครับ เพราะว่า เรื่องนี้เป็นเรื่อง
ก็รอในการที่จะ ได้รับหนังสือเพื่อจะได้แจ้งไปถึงส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง
แต่ว่าณขณะนี้ผมก็ได้บอกไปด้วยวาจาแล้วนะครับ
สำหรับหน่วยที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นทางท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด
คงต้องกลับเรียนเพิ่มเติมว่าในส่วนของท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนั้นนะครับ
ท่านก็ได้ผมได้ขอให้ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดได้มีการสอบสวนเพิ่มเติมตรวจสอบข้อเท็จจริงเพิ่มเติม
ทั้งนี้เพื่อจะ เป็นการรายงานอย่างเป็นทางการมาทางจังหวัด
ขณะที่การสืบสวนขยายผลเกี่ยวกับการทุจริตเงินสงเคราะห์ผู้ยากไร้และผู้ติดเชื้อเอดส์
ซึ่งมีเจ้าหน้าที่ของศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่ง จังหวัดขอนแก่นถูกร้องเรียนกันอยู่ขณะนี้เนี่ยนะคะ
นายทองสุขณพลนักสืบสวนชำนาญการพิเศษปปทเขตสี่เปิดเผยค่ะ
ว่าเบื้องต้นเจ้าหน้าที่พบว่ามีชาวบ้านอีกหลายรายที่อยู่ในพื้นที่ตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองขอนแก่น
ที่ถูกสวมรายชื่อนำไปใช้ในการเบิกจ่ายเงินสงเคราะห์ผู้ยากไร้ โดยที่ตัวชาวบ้านไม่เคยได้รับเงินแม้แต่บาทเดียวนะคะ
ชาวบ้านบางรายยอมรับว่ามีการเซ็นเอกสารจริงแต่ไม่ได้ส่งเอกสารที่เซ็น
แต่กลับมีรายชื่อในการรับเงินสงเคราะห์ ซึ่งเจ้าหน้าที่ปปทเขตสี่เนี่ยต้องลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงเร็วๆนี้ด้วยค่ะ